ช่วงสุดท้ายของศึกไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ก็จะต้องเป็นศึกยอดมวยไทยรัฐ
แน่นอนนะครับ เราไปดูบรรยากาศการชั่งน้ำหนักเมื่อช่วงเช้าของศึกยอดมวยไทยรัฐก่อนนะครับ
คู่แรกนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ครับดาวเด่น โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ ค่ะ

ร้อยเจ็ดกับร้อยห้าวิชาเอกต่อชูชีพ

เจอกับแสงอาทิตย์เกียรติกำธรช่างร้อยห้าพอดีพิกัดนะครับ
ส่วนคู่ที่สามนี่เขาบอกว่าคู่นี้จะไม่ครบยกนะนะครับเป็นมวยหนัก นะครับ เขาบอกว่าเป็นอ่า
เป็นคู่รองนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ต่อน้ำหนักกัน หนึ่ง ปอนด์ครับ
ร้อยสามสิบเอ็ด ร้อยสามสิบสอง วิษณุพร นะครับ
เพชรปตอเนี่ยชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่ง ปอนด์นะครับ
ขุนศึกเล็กอขวัญเมืองช่าง หนึ่งร้อยสามสิบสอง พอดีพิกัด นะครับ ค่ะ
ส่วนคู่เอกครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับเป็นมวยเข่านะฮะ
แล้วก็จะมาล้างแค้นกันด้วยนะครับ แสงดาวสกิติชัยครับ ค่ะ
ช่างร้อยยี่สิบพอดีพิกัดนะครับสอนารายสอสมหมาย
ชั่ง ร้อยยี่สิบ พอดีพิกัด โอ้โหมันจริงๆ สมเป็นคู่เอกเลยนะครับ
แล้วก็คู่ที่ ห้า เป็นคู่รองนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์
ทองเมืองศรีมาช่าง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พอดีพิกัดครับ
เช่นเดียวกับเพชรสอเกตสอสมบูรณ์นะครับเพชรสเกตนะฮะ
ชื่อเพชรสเกตโทษที ช่างหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดพอดีพิกัดนะครับ
และคู่เอกเป็นคู่ที่หกนะครับปิดท้ายพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ครับ
สมิงดำเมืองศรีมาช่างหนึ่งร้อยพอดีพิกัด
เจอกับหยกเพชรสิทธิ์สอนพิชัยช่าง ร้อยจุดหก ไปลดจุดหกปอนด์ครับ
เห็นบรรยากาศชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าแต่อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนอยากรู้
ว่าเวลาเขาเจอกันเนี่ยจะเป็นยังไง คุณเอกชัย นั่นน่ะสิ ครับ
พร้อมอยู่แล้วไปติดตามกับคุณเอกชัยกันเลย
วันนี้จะมีมุกอะไรมาหยอดอีกหรือเปล่าค่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอะก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะอ่า
อยู่กับผมนะครับเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
ก่อนศึกมวยไทยรัฐที่จะถ่ายทอดสดเราจะมาปล่อยของกันตรงนี้เป็นประจำนะครับ
ทั้งข้อมูลทั้งทีเด็ดนะครับเอาไปเริ่มที่คู่เอกกันก่อน ครับ
นะครับผมอะแสงดาวเจอกับทางด้านของสอนารายคู่นี้ว่าไงบ้างพี่
มวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ฝ่ายแสงดาวเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
แสงดาวนี่เป็นมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรง ส่วนสอนนารายณ์นี่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ครับ
เป็นมวยจังหวะเตะแทงเข่ารุนแรง แต่มวยคู่นี้เบียดกันไปแล้วผมชอบที่ปลายครับ อ่า
ชอบที่แสงดาวจะย้ำชัยอีกครั้ง อ่าแสงดาวเคยชนะมาจะย้ำชัยอีกครั้งนะครับ
อย่างที่พี่ชัยว่าไปส่วนคู่รองนะครับวิศนุพรเจอกับขุนศึกเล็กคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน
ครับวิศนุพรเนี่ยมวยทรหดเตะต่อยศอกรุนแรง เคยมาชกที่เวทีมวยไทยรัฐเราแล้ว ครับ
ส่วนทางด้านขุนศึกเนี่ยเป็นมวยทรหดเตะเข่าปั้มตีรุนแรงเหมือนกันแต่ยังไม่เคยมา อ่า
แต่คู่นี้ผมมองไปที่วิสุนุพรครับสภาพร่างกายสดกว่าครับ อ่า
ชอบความสดสภาพร่างกายหลังๆดีกว่าไปที่วิษณุพรนะฮะส่วนคู่ที่สองการถ่ายทอดสดครับ
วิชาเอกเจอกับแสงอาทิตย์คู่นี้เคยพลิกแสบกันมานะครับวิชาเอกเคยตกเป็นรองห้าสิบหนึ่ง
แล้วก็วันนั้นกลับมาเอาชนะได้วันนี้ยังต่อน้ำหนักสองปอนด์ด้วยพี่ชัย
วันนั้นชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
รายการทรงศึกวันทรงชัยคู่สุดท้ายครับสามยกเป็นรองเป็นรองสามสิบสี่สิบหนึ่งนะครับ
แล้วก็ออกไปยกสี่ก็มาโดนศอกครับก็เลยพลิกวันนั้นพลิกก็โดนเละเทะเลยกลับมาแพ้เป็นฝ่ายแพ้
แต่วันนี้แสงอาทิตย์ก็ผมกล่าวว่าวันนี้ก็ต้องมามาแก้มือเตรียมตัวมาแก้มือได้
คือต่อยกลางวันด้วยไงแสงอาทิตย์กำลังเฉิดฉายเลยนะ
ไปที่แสงอาทิตย์นะครับกล่าวว่าครั้งนี้จะมาล้างตาได้นะครับ
ส่วนคู่เปิดหัวเนี่ยพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ใหญ่เลยนะครับเป็นทางด้านของดาวเด่นเจอกับเพชรมรกต
ครับคู่นี้ชกกันมาจนจำกลิ่นตัวได้แล้วชกกันมาห้าครั้งแล้วครับ
ผัดกันแพ้ชนะครับ แต่เสียดสีกันไปแล้วผมดูไปที่ดาวเด่นครับ อืม
ครับ ไปที่ดาวเด่นนะ ดาวเด่นครับ อ้าวทั้งหมดก็คือทีเด็ดแล้วก็ข้อมูลนะครับ
เพื่อจะเพิ่มอรรถรสในการรับชมศึกยอดมวยไทยรัฐอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ลาไปแล้วสวัสดีครับ แน่ ครับ สองคนนี้มีทีเด็ดมาให้ทุกสัปดาห์
คักเลย ใครโดนกันไปบ้างนะฮะ ทีเด็ดของสองคนนี้นะครับ อืม
อ่าเมื่อกี้ฟังทีเด็ดไปกันแล้วแต่ว่ามาย้ำโปรแกรมการแข่งขันกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ครับ
คู่แรกวันนี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะคะ ดาวเด่นโรงเรียนกีฬาโคราชค่ะ เจอกับเพชรมรกตกอดิศร
ส่วนคู่ที่สองนะคะชกต่อน้ำหนักกันค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะคะวิชาเอกต่อชูชีพค่ะเจอกับแสงอาทิตย์เกียรติกำธร
ส่วนคู่รองวันนี้นะคะมีการต่อน้ำหนักกันค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะคะ
ส่วนคู่ที่ห้านะคะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ค่ะ
ทองเมืองศรีมานะคะเจอกับเพชรสะเกดสสมบูรณ์
และคู่สุดท้าย หนึ่งร้อย ปอนด์ค่ะ
สมิงดำเมืองศรีมาเจอกับหยกเพชรสิทธิ์สอนพิชัย
มีมาให้ได้มันกันทุกสัปดาห์สำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐ

แต่ว่าตอนนี้อีกหนึ่งอย่างที่แฟนรายการพลาดไม่ได้เหมือนกัน

นี่ ชื่ออะไรนะ อ่า ถ้าอยากจะได้ไปครอบครองบุช

ถ้าอยากจะได้ไปครอบครองนะคะมีลูกเดียวเท่านั้นที่จะแจกให้คุณผู้ชมค่ะ
ก็เขียนคำตอบกันเข้ามาในแฟนเพจไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะคะ
เขียนเข้ามาว่าคิดว่านักเตะทีมชาติไทยเล่นฟุตบอลสไตล์คล้ายกับทีมชาติใดใน ทวีปยุโรป อืมครับ

นะคะกติกาเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์ตอบคำถามใต้ภาพ
สัปดาห์หน้าจะมาเฉลยผู้โชคดีผู้ที่ได้รับลูกฟุตบอลลูกนี้ไปค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับอย่าพลาดมีโปรแกรมสำคัญที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
คือการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับศึกชิงแชมป์สโมสรแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ค่ะ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับบึงเกตจากกัมพูชาลีกนะครับ
ก็เดี๋ยวจะมีมาพูดถึงเกม การแข่งขัน ก่อนที่ วันอาทิตย์จะถ่ายทอดสดอ่า ความพร้อมนะ
ท่านจะได้รู้จักกับสโมสรบึงเกรดของกัมพูชาด้วยค่ะ
ก็มีซามูเอลอาจายี่อดีตนักเตะบางกอกกลาสเล่นอยู่เวลานี้ครับ